ก็เปิดตัวเสื้อที่จะใช้สู้ศึกในการแข่งขันไทยลีกสองฤดูกาลหน้านี้นะคะ
แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเล่นไทยลีกหนึ่งให้ได้
รวมถึงได้พูดถึงการย้ายไปเล่นในเจลีกของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ด้วยค่ะ
ที่ศูนย์การค้าเซียรังสิตค่ะ
โดยมีสุรชัยจตุรพัทรพงศ์นะคะผู้อำนวยการสโมสร
แล้วก็โค้ชโอ่งค่ะดูสิตเฉลิมแสงหัวหน้าผู้ฝึกสอน
รวมถึงนักเตะที่สวนชุบแข่งใหม่นะคะออกมาเดินโชว์ให้แฟนคลับได้ยนโฉมกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสุรชาติสารพิมพ์กองหน้าตัวเก่ง
รวมถึงชาวัดวิราชาติที่จะกลับมาเล่นในฤดูการนี้
หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับเซเรโซโอซาก้าทีมในเจลีกค่ะ
อย่างชัดชัยบุตรพรมนะคะผู้รักษาประตูที่ย้ายมาจากเชียงราย
ธนบุญเกษารัฐรวมไปถึงทิศปริพันธ์พ่วงจันทร์
ที่มีข่าวว่าเตรียมจะย้ายไปเล่นให้กับทีมโออิตะทรินิตะทีมน้องใหม่ในเจลีกด้วยสัญญายืมตัวด้วยค่ะ
ซึ่งโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงก็มั่นใจนะคะว่าด้วยศักยภาพของผู้เล่น
นอกจากนี้นะคะในงานก็ยังมีการประกวดสาวๆ Rabbit Girls ค่ะ รอบ Grand Final หก คนสุดท้าย
ผลปรากฏว่ารับบิดบีมนะคะนางสาวณัชชาพัฒน์แสงฤทธิ์ค่ะคว้าตำแหน่งชนะเลิศรับเงินรางวัลไป ห้าหมื่น บาทนะคะ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์มูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทไปครองค่ะ
ต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
เวสแฮมค่ะชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้อาร์เซนอลก็รั้งอันดับที่ห้ามีสี่สิบเอ็ดคะแนน
ขณะที่ไบรตันนะคะแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะยังคงลังจ่าฝูงต่อไปสำหรับลิเวอร์พูลนะคะมีห้าสิบเจ็ดคะแนน
เลสเตอร์ซิตี้ค่ะแพ้เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อสอง เชลซีชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อ
เชลซีตอนนี้มี สี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่สี่นะคะ ส่วนนิวคาสเซิลหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด มีเพียงแค่ สิบแปด คะแนนเท่านั้นค่ะ